คนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไป

ที่ทำให้คุณอ้ำพัชราภายังครองโสดอยู่ทุกวันนี้
คือคนต้มหูยาวของพี่อ้ำคือพี่เอ
การส่วนตัวนะคะนักปั้นมือทองพี่เอสุภาชัยนี่แหละ
ความดันมาโป๊ะแตกก็เพราะว่าคำอวยพรวันเกิดของพี่อ้ำ
คือพี่เอมาตอบกลับพร้อมกับสารภาพผิดด้วยนะ
บอกว่าที่แท้แล้วเนี่ยตัวเองนี่แหละค่ะก็คือคนที่ขัดขวางหนุ่ม
ที่เข้ามาหาเข้ามาจีบแถมหนักกว่านั้น
เธอต้องเล่าเป็นภาษาใต้แล้วเป็นเสียงพี่เอด้วย

โทรรายงานคุณแม่ของซุปตาคนสวย

ก็ทำเอาคุณแม่อ้ามของเรานี่นะคะสวนกลับด้วยหมัดเด็ดแบบนี้
เธอต้องอ่านเป็นเสียงพี่อ้ำ อันนี้พี่อ้ำบอกว่านางพี่เอความจริงมาเปิดเผยวันนี้นะ
ตามหาตัวมากว่า ยี่สิบ ปีว่าใครคือผู้หวังดีโทรมาฟ้องแม่ฉัน
ต่อไปนี้ฉันก็จะไม่ปรานีพี่เหมือนกันจะโทรด่าพี่ทุกวันเลย

ษฐานที่ทำให้ฉันขึ้นคานจนถึงหลักสี่
นางอ้วนเอมาฉันอ่านเองฉันจะฟ้องพ่อแม่ว่าเธอเป็นตุ๊ด
แต่งตัวเป็นผู้หญิงเพราะพี่เอหลอกแม่ว่าเป็นการแสดง

คุณแม่พี่เอค่ะหนูจะฟ้องบ้างว่าตอนอยู่มหาลัยพี่เอให้หนูกับพี่ปอปลอมตัวเป็นแฟนพี่เอค่ะ
ถามพี่ปอดูได้นะคะโทรถามหนูได้ค่ะหนูจะเล่าความจริงยิ่งกว่านิยายคุณแม่ฟังค่ะ
พี่เอคนสวยค่ะลองมากีดกันความรักน้องอีกสิคะ